สถานการณ์ที่โรคโควิดสิบเก้ากำลังแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็ว
ในทุกจังหวัดเกือบทั่วประเทศไทยนะฮะ
ในโรงพยาบาลทั่วประเทศประสบปัญหาอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงสูงแล้วก็ติดเชื้อเนี่ย
คณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลแล้วก็มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเนี่ย
จึงได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ครับ
คิดค้นนวัตกรรมใหม่เพื่อดัดแปลงสร้างหน้ากากอนามัย
ที่ทำขึ้นมาเองได้จากวัสดุทางการแพทย์

แล้วก็ได้ผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการในเรื่องศักยภาพ

แล้วก็ผ่านการตรวจสอบในเรื่องของการยืดกระชับหน้ากาก
ซึ่งขอบอกจริงอันนี้แหละคือคุณหมอใช้ได้แต่ที่โรงพยาบาลนะ
ในการครอบจมูกสำหรับคนไข้ที่ต้องให้ออกซีเย็น
ที่ครอบจมูกสำหรับคนไข้ที่ห้องออกซิเจนนึกออกไหม
อ่าอ๋อคือดัดแปลงมาจากอันนั้น

ที่อยู่ในท่อเครื่องช่วยหายใจ

แล้วก็ช่วยจัดหาสายซิลิโคนสำหรับวัดกับด้านหลังศีรษะของบุคลากรจากการแพทย์

แล้วก็สามารถอันหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้นานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ทุกครั้งมันจะมีอยู่แล้วนะครับ
ทั้งที่นิวัชิระพยาบาลจะเผยแพร่แนวทางการทำหน้ากากป้องกัน
การติดเชื้อนี้ในเว็บเพจของคณะแพทยศาสตร์
วัชิระพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
เพื่อให้ทุกโรงพยาบาลสามารถดัดแปลงหน้ากากเอามาให้ฉันได้ทันที
พี่รู้ไหมในขณะที่เราพูดถึงว่าตอนนี้หมอ
ใช่ไหมฮะตอนนี้หมอขาดแคลนอุปกรณ์เราเข้าใจว่าตอนนี้หมอหมอขาดแคลนอุปกรณ์
แต่คุณเชื่อไหมมีคนมาระบายให้ฟังว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนเข็น เป็น
บุรุษพยาบาลเป็นอะไรอย่างเงี้นะฮะบุรุษพยาบาลเขาบอกว่าเขาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ซึ่งตัวเขาเองเป็นด่านหน้ามากกว่าหมออีก
แต่หมอเป็นคนรักษาถูกต้องไหมนะฮะเขาพูดมาเลยว่าเนี่ยเขาส่งมา
ทีมรับส่งคนไข้ทีมดูแลคนไข้อุปกรณ์ทางการแพทย์ค่อยหมดไป
เจ้าหน้าที่ใส่แมสหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นที่เราใส่กันอยู่เนี่ย
ต้องใส่ให้ได้ครบแปดชั่วโมงถึงจะได้เปลี่ยน
หรือไม่บางที่ก็เก้าสิบห้าชิ้น
เขาใช้ว่าพวกผมนะไม่ต้องพูดถึงหมด

แต่พูดไม่ได้กลัวเขาจะไล่ออกซะก่อน
มีอีกหลายเรื่องครับนะฮะส่วนใหญ่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย
ก็จะให้โรงพยาบาลใหญ่ก่อนถูกต้องไหมครับ
โรงพยาบาลศิริราชจุรารามาเป็นต้น

คงหมดสิทธิ์ของหลายอย่างต้องทำเอง
เช่นตู้เคลื่อนย้ายคนไข้ติดเชื้อนะครับ

เขาบอกทุกวันนี้จะต้องทำเอง
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีทีมกู้ชีพ

เป็นกำลังใจให้นะฮะเวลาส่งมาก็อ่านจริงฮะนะ
ก็พยายามจะจัดหาไปให้ด้วยกันเนาะ